ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ลบบุรีนะคะลูกชายวัยสิบห้าปีจุดไฟเผาบ้านค่ะ
หนีตายกันแทบไม่ทันแล้วเรื่องของเรื่องมันคืออะไรรู้ไหมคะ
คุณแม่แค่บ่นลูกชายตามภาษาแม่ลูกเนาะว่าทำไมลูกแม่ไม่ช่วยแม่ทำงานบ้านเลย
ไม่ช่วยล้างจานเลยบ่นแค่นี้เองลูกชายวัยสิบห้าคนนี้ตะโกนขึ้นมาลั่นบ้าน
งั้นมึงก็ตายกันให้หมดจุดไฟเผาบ้านน้องคิง
แล้วในบ้านเนี่ยค่ะมีพี่ชายที่พิการขยับร่างกายไม่ได้
คุณแม่เนี่ยต้องอุ้มแล้วก็พยายามหนีกันออกมาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
โอ้โหดูสิคะ
ไฟไหม้แบบอื้อหือ
เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะถนนศรีดาตำบลป่าตานอำเภอเมืองลบบุรีค่ะ
ที่จังหวัดลบบุรีใช้รถดับเพลิงหกคันนะคะ
ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เพราะว่ากลัวจะไหม้ไปบ้านข้างด้วย

ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะเพลิงก็สงบ
เจ้าของบ้านค่ะนางนิพาพรอายุสี่สิบ
บอกว่าโอ้โหนี่คือฝีมือลูกชายฉันเองลูกชายอายุ๑๕
ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับลูกชาย
ลูกชายไม่ยอมช่วยทำงานบ้านไม่ทำอะไรเลย
แล้วแต่ก่อนก็เสพยาเสพติด
อายุสิบห้านะน้องคิง ตอนเกิดเหตุอยู่หน้าบ้านแม่กำลังคัดแยกของเก่าจะเอาไปขาย โอ้โหสิบห้าเองฮะ
ลูกชายคงโกรธที่แม่บ่นว่าทำไมไม่ช่วยทำงานบ้านไม่ช่วยแม่ทำอะไรเลย
ลูกชายตะโกนลั่นบ้านเลยงั้นมึงก็ตายกันให้หมด
สักพักควันไฟออกมาจากตัวบ้าน
ก็รีบวิ่งฝ่ากองเพลิงฝ่าควันไฟเข้าไปในบ้าน
เพื่ออุ้มลูกชายคนโตอายุ๒๑
พิการเป็นผู้ป่วยติดเตียง
โอ้โหรอดได้หวุดหวิดหวุดหวิดจริงเนี่ยค่ะ
แล้วยังไงคะแล้วบ้านคือไฟไหม้ทั้งหลัง

ห้าปีเผาบ้านเสร็จแล้วยังไงนี่ ร้องไห้ค่ะน้องคิงคุณผู้ชม อ๋อคนนี้
นักข่าวก็ถามว่าโอ้โหทำไมเนี่ยทำไมถึงขั้นต้องไปเผาบ้าน
ก็ยอมรับว่าตัวเองก่อเหตุจริง
แต่ไม่คิดว่าไฟมันจะลามรุนแรงขนาดนี้
แล้วทิ้งท้ายกับนักข่าวเอาไว้ยังไงรู้ไหมคะ
ใครจะอยากเผาที่ซุกหัวนอนถามหน่อยดิ
นี่ ตอนนี้ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยนะ

กลับนักข่าวมาว่าใครจะเผาที่ซุกหัวนอนถามหน่อยดิ
ตำรวจนำตัวเยาวชนชายวัยสิบห้าปีผู้ก่อเหตุคนนี้ไปโรงพัก
ค่ะเบื้องต้นให้ไปสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ
คุณผู้ชมคะแม่ค่ะ
ต่อให้ลูกเผาบ้านจนแทบไม่เหลืออะไร

คุณแม่ไปติดต่อขอรับตัวลูกชาย

ลูกชายแม่ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาท
แม่ขอรับตัวออกมาได้ไหมอย่าเอาเรื่องลูกชายแม่เลย
ความรักของแม่ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจบอกว่าแหม จะให้เชื่อดีไหมเนี่ย

อ้างป่วยเกี่ยวกับระบบประสาทเหรอยังปล่อยตัวไม่ได้นะคะ
ตำรวจบอกว่าขอสอบปากคำก่อนค่ะ
เพราะปัญหาคือบ้านข้างเขาก็ไปแจ้งความด้วยไง

ส่วนพี่ชายของผู้ก่อเหตุก็ไปอยู่บ้านญาติแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ